ไปดูสมุทรประการกันหน่อยคุณผู้ชมคนคลั่งมาอีกแล้วค่ะคราวนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันนะปกติก็ต้องหลบใช่ไหมคะแต่คราวนี้เขาไม่ยอม
เพราะว่ากลัวอันตรายจะเกิดขึ้นนะคะช่วยกันจับผู้ชายคนนี้ที่พยายามจะ
คลั่งแล้วพยายามจะขับรถออกไปจากบ้านเขาก็กลัวเดือดร้อนค่ะ
มาลุมมาตุ้มจับผู้ชายคนนี้ออกจากรถกันค่ะ
คือดูจากสภาพรถแล้วคงให้ไปต่อไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามัน

ไปข้างหนึ่งแล้วนะคะทั้งญาติญาตินะคะทั้งชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันค่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้คือถอยออกมาเห็นท่าไม่ดีแล้วค่ะออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกมาจากรถเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ต้องช่วยกันนะคะพยายามเอาออกมาแล้วก็ให้หยุดรถให้ได้เอาตัวผู้ชายคนนี้ลงจากรถให้
บ้านกับย่าก็ต้องเกลี้ยกล่อมไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูลีลาตอนเดินไปนะคุณผู้ชมดูซิว่าเขาเดินไปที่รถกู้ภัยยังไง
สโลแบบหลิวเต้าหัวเนี่ยนะฮะ สโลหน่อยสโลหน่อย ห้า สี่ สามสองไป เนี่ย
วิถีทางมาทุกดอกค่ะ
อันนี้คือบอกว่าเดินสโลสโลแบบหลิวเตอหัว
ก็ต้องทำทุกอย่างให้ไปที่รถนะคะ
พอไปถึงที่รถปรากฏว่าคุ้มคลั่งขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะ
ก็ต้องเกลี้ยกล่อมกันอีกรอบนึงค่ะ
จะไม่ไปถึงรถก็จะไม่ไปนะพยายามจะเดินหนี
ก็ต้องใช้วิธีล็อกตัวนะคะ
ขึ้นรถกู้ภัยเพื่อนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
เนี่ยค่ะสำเร็จไหม

ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวเพราะว่าก็รูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะคะ
แม่ของผู้ชายคนนี้บอกว่าลูกเขาอายุประมาณสามสิบ
แล้วเป็นแบบนี้มา สามสี่ วันแล้วค่ะ
แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเริ่มคุ้มคลั่งมากขึ้น
คนในครอบครัวก็กลัวจะโดนทำร้าย
ต้องประสานตำรวจสพสำรงเหนือมาช่วยหน่อย
แต่ตำรวจเองก็กำลังไม่พอชาวบ้านก็เลยต้องมาช่วยค่ะ
มันก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ช่วยกันล็อกตัวและให้กู้ภัยพาไปส่งโรงพยาบาล

ลูกชายป่วยทางจิตมาหลายปีแล้วกินยามาตลอด
แต่หลังเขาเหมือนอาการดีขึ้นก็เลยไม่ได้กินยาต่อ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการบ่นว่าเครียดเรื่องทำงาน
เรื่องที่ทำงานคาดว่าก็น่าจะเครียดจากเรื่องนี้ค่ะ
อาการก็เลยกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ